ถึงแม้วันนี้วันหวยออกแต่ว่าเรื่องของการเมืองเนี่ย

ถ้าเกิดนับวันนี้เนี่ยนะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ย
เหลือเวลาอีกคืออีกไม่นานแล้วนะ
วัน ใช่ โอ้โหมันงวดเข้ามาทุกทีทุกทีมันก็ตื่นเต้นมากขึ้น
อแต่ที่แน่วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกในรอบห้าปีเลยนะคะ
ที่นายกลาป่วยคุณผู้ชม
วันนี้นายกไม่ได้เข้าธรรมเนียบแล้วก็ไม่ได้มีวาระงานข้างนอก
รองโฆษกก็บอกว่าวันนี้นายกลาป่วยหนึ่งวัน
คือไปตรวจสุขภาพตามที่คุณหมอนัดรวมถึงไปตรวจตาด้วย

นายกลงพื้นที่แล้วก็บ่นว่าแบบเจ็บตายอยู่ตลอด

เพราะว่ากรกตมีมติแล้ว
ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสามารถไปลง
ปราศัยหาเสียงช่วยพรรคได้ ในนามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐโอ้โหคุณผู้ชม มีเสียงท้วงติงจากหลายภาคส่วน ว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นเจ้าที่ของรัฐหรือไม่นะครับ
มาฟังที่เขาออกมาพูดมาถามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวบ่ายสักบ่ายโมงวันนี้นะครับ
ทางด้านของนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ

ไปขึ้นเวทีหาเสียงปราศัยได้
ซึ่งก็คาดว่าจะมีการเปิดเผยกำหนดการด้วย
ที่พลเอกประยุทธ์นั้นจะไปปราศัยหาเสียงที่ไหนบ้าง

ขณะที่วันนี้ครับอย่างที่บอกไปว่าท่านนายกเนี่ย

แล้วก็มีกระแสข่าวว่าป่วยต่างนานานะฮะ
ซึ่งทางด้านของพลโทวิรชนสุคลทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
พลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงตามที่เป็นข่าว
เพียงแค่ว่าไปตรวจสุขภาพเท่านั้นเอง
ไปเช็คร่างกายตามปกติกับแพทย์

สภาพร่างกายยังคงฟิตยังคงแข็งแรงดีก็พร้อมแหละ

ส่วนที่พลเอกประยุทธ์จะไปร่วมหาเสียงกับสมาชิกของพักหรือไม่นั้น
ส่วนตัวมองว่าการเข้าร่วมกิจกรรมต่างเนี่ย
ท่านนายกจะพิจารณาว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกว่า
ถ้าพลเอกประยุทธ์ทำเท่าเทียมกันกับคนอื่นก็ไม่มีปัญหา
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยสถานะพิเศษนะฮะ
ซึ่งมีปัญหาว่าใช้อำนาจรัฐหรือเปล่า
พลเอกประยุทธ์จึงจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับ

เตือนไปยังกรกตบอกว่าระวังทำผิด

ผลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ

เจ้าที่ของรัฐนั้นหมายถึงอะไร

ก็ใช้อำนาจในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ

โอ้โหเรื่องนี้ก็ไม่น่าจบง่ายเหมือนกัน

ปปราศัยแล้วจะมีอะไรตามมาหรือเปล่า